หลายรอบจะยังไงคะ ถ้าเกิดเขามีการท้าบ

ทุกอย่างมันฟ้องด้วยภาพแล้วครับจบแล้ว